มาดูข่าวใหญ่ของวันนี้เลยค่ะเป็นประเด็นที่ตอนนี้ตำรวจเนี่ย
กำลังไล่ล่าตัวกำนันดังเมืองนครปฐมกับลูกน้องคนสนิทนะคะ
เพราะว่าไปยิงตำรวจทางหลวงเสียชีวิตในงานสังสรรค์ที่เขาเองเนี่ย
เป็นคนเชิญตำรวจมาร่วมโต๊ะนี่คือที่บ้านนะคะ
แล้วก็เป็นสถานที่จัดงานนะคะเชิญตำรวจมาเลี้ยงสังสรรค์กันที่บริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ริมถนนสายตากล้องดอนตูมที่นครปฐมตอนสามทุ่มเมื่อวาน
ก็ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะทำให้สารวัตรสำนักงานสำนักทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวง
พันธุ์ตำรวจตรีศิวกรสายบัวถูกยิงค่ะ
ครับ เจ็ดนัดทั่วร่างเลย แล้วก็พันตำรวจโทวสินพันปี
รองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวงถูกยิงแขนขวาได้รับบาดเจ็บ
อยู่โรงพยาบาลนะคะตำรวจสภเมืองนครปฐมเนี่ย
ไปตรวจสอบสถานที่ไปสอบปากคำพยานนะคะ
แล้วก็ล่าสุดมีการออกหมายจับนะคะนายหน่องหรือนายธนันชัยหมั่นมาก
มือปืนที่เป็นคนก่อเหตุค่ะก็เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ากำนันนก
ได้เชิญกลุ่มตำรวจทางหลวงมากินเลี้ยงสังสรรค์เพื่อที่จะทำความรู้จักกันให้มากขึ้น
ตำรวจก็มาตามคำเชิญ ครับ แล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ
ตอนพูดคุยกันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางกำนันเนี่ยได้ขอให้ตำรวจนะคะ
ได้ช่วยสับเปลี่ยนตำแหน่งให้ญาติของเขาหน่อยคือญาติของเขาเนี่ยเป็นตำรวจทางหลวงยศจ่า
สายตรวจรถวิทยุให้เป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์ได้ไหม นะคะ อืม
ซึ่งสารวัตรศิวกรก็อธิบายแล้วปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้มันต้องมันต้องเป็นไปตามระเบียบ
ต้องให้ตำรวจที่เขาทำงานอยู่ในเกษียณก่อน พอปฏิเสธกำนันไม่พอใจเหมือนกับเสียหน้า ก็ลุกตบโต๊ะแล้วเดินออกไป แต่คนที่เดินเข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยคือลูกน้องกำนันคือในหน่องค่ะ มาที่โต๊ะแล้วก็ชักปืนกระหน่ำยิง
วจเสียชีวิตมีตำรวจได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นในหน่องก็หลบหนีไป
นี่นะคะคือคนร้ายที่ก่อเหตุยิงตำรวจนะคะนายหน่อง
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็อนุมัติหมายจับนะคะ
กำนันนกเรียบร้อยแล้วในข้อหาเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะนายประวีนจันคล้ายนะคะ
ตำรวจเนี่ยไปที่บ้านภรรยาของนายหน่องมือปืนค่ะอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี
แต่ไม่เจอก็เจอแต่ภรรยาค่ะกับแม่ยายคุยกับภรรยากับแม่ยายเอามาสอบสวน
ก็ทราบว่าในหน่องพอก่อเหตุเสร็จก็กลับขับรถกลับไปบ้าน
ภรรยาบอกท่าทางลุกลี้ลุกลนเข้ามาบ้านแล้วบอกไปยิงคนตายมา
เก็บเสื้อผ้าจะหลบหนีถอดสร้อยคอทองคำกับพระเลี่ยมทองบอกฝากไว้ก่อน
แล้วขนเสื้อผ้าใส่ถุงขับรถหนีออกไปเลย
ภรรยาในหน่องบอกว่าตอนนี้ยังติดต่อสามีไม่ได้เลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ขณะที่แม่ยายค่ะแม่ยายบอกว่าลูกเขยทำงานเกี่ยวกับก่อสร้างถนน
ครอบครัวไม่รู้เรื่องแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นอยากให้ลูกเขยมามอบตัวค่ะ
คนทำงานนะคะ คนทำงานให้กำนัน หลายปีแล้ว ทำมานานหรือยังคะป้า โอ้โห เรื่องนี้นะคะ คือเป็นคดีอุกฉกรรจ์ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงไปที่เกิดเหตุด้วยตัวเองค่ะนะเพื่อหาวัตถุพยานเพิ่มเติม เนื่องจากปลอกกระสุนเนี่ยยังพบไม่ครบนะคะ แล้วพอเข้าไปในอา ครับ
อันนี้ค่ะโอ้โหข้างในนี่เขาบอกค่อนข้างหรูหราเลยนะคะอุปกรณ์ก่อสร้างทางนะคะแล้วก็มีรถหรูเป็นเบลลี่นะคะ เบลลี่นี่ยี่สิบห้าล้าน รถคันหรูเลยนี่คันนี้นี่คืออยู่ในบ้าน ครับ ยี่สิบห้าล้านนะ
นะคะแล้วก็ท่านรองผบตรก็พอเข้าไปในพื้นที่คือไปหาพยานหลักฐานด้วยตนเอง
แล้วก็ไปประชุมร่วมกับชุดสืบสวนเพื่อที่จะตามความคืบหน้าของคดีต่อไปนะคะ
อันนี้เราไล่เหตุการณ์ให้ฟังนะฮะ
จนกระทั่งคุณผู้ชมครับล่าสุดเลยนะฮะสี่โมงยี่สิบหลังเข้ารายการเราไม่นานเนี่ยนะครับ
กำนันนกนั้นเดินทางเข้ามอบตัวแล้ว
มาพร้อมกับทนายความนะครับเดิน ทางไปที่สภ. อ่า นี่ค่ะ เมืองนครปฐมนะฮะด้วยรถเก๋งวีออสสีขาวครับ
นี่ฮะกำนันนกท่านนี้นะครับใส่เสื้อสีขาวใบหน้าอิดโรยครับ
พอรถจอดตำรวจเข้าไปเปิดประตูนำตัวทันทีนักข่าวพยายามจะสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
แต่ว่ากำนันนกนั้นปฏิเสธที่จะตอบก่อนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวเข้าไปในห้องงานสืบสวนทันทีนะฮะ
พ่อแม่กำนันนกนั้นเดินทางตามมาที่โรงพักด้วย
นอกจากนี้ครับชุดสืบสวนเดินทางไปที่บ้านของแม่นายหน่องซึ่งเป็นมือปืนนะฮะอยู่ที่ บ้านโป่งราชบุรีครับ ค่ะ
ไม่เจอตัวแต่ว่าคนที่บ้านเนี่ยคุณแม่เนี่ยบอกว่าไม่รู้เรื่องที่หน่องไปก่อเหตุนะครับ
รู้ข่าวจากทีวีฮะว่ายิงคนตายก็ตกใจแล้วก็กลัวห่วงลูกด้วยใจคอไม่ดีนะครับ
ยิ่งพอรู้ว่าตำรวจนั้นกำลังไล่ล่าลูกชายก็กลัวว่าจะโดนยิงตายครับ
ปกติลูกอยู่กับเมียจะมาเยี่ยมพร้อมเอาเงินมาให้บ้างเป็นครั้งคราว
เข้ามาที่บ้านครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงวันแม่ที่ผ่านมาก็สักประมาณเกือบเดือนนะนะครับ อืมค่ะ
โดยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นั้นสั่งการให้ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พร้อมชุดหนุมานออกไล่ล่าคนร้ายให้ได้โดยเร็วหากขัดขืนพร้อมจะใช้มาตรการเด็ดขาดนะครับ
ที่ทางรองโจ๊กนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
บอกว่ามือปืนมีประวัติก่อคดีโชคโชนครับสั่งจับตามกฎหมายหากขัดขืนนั้นดำเนินการเด็ดขาดได้เลยนะฮะ
ส่วนมูลเหตุยังไม่ยืนยันตำรวจเข้าไปที่บ้านกำนันทำไมมีการขอตำแหน่งให้คนของตัวเองจริงไหม
เดี๋ยวต้องรอการสืบสวนก่อนเพราะว่าได้ตัวกำนันมาแล้วหลังจากมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะไปฟังทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับค่ะ
เนี่ยไปเชื่อมโยงกับใครบ้างนะเชื่อมโยงกับใครก็ต้องจับหมดนะครับนะวันนี้ก็เมื่อเช้าก็สั่งมาแล้วว่าให้รับการออกหมายจับนะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะแล้วเร่งสืบสวนแล้วจับตัวให้ได้ก่อนนะแล้วอย่างอื่นเนี่ยมาขยายดูทีแต่ว่าสาเหตุเกิดจาก
คุณผู้ชมคะอันนี้ก็คือในส่วนของคดีความนะคะแต่
แต่ว่าทางด้านของผู้เสียชีวิตคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยทางครอบครัวและเพื่อน
ก็ไปร่วมงานของสารวัตรแบงค์ซึ่งเป็นเหยื่อคมกระสุนนะคะ นะคะ
ที่โรงพยาบาลนครปฐมค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะ
ทางครอบครัวนะคะพร้อมด้วยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ก็ไปร่วมรับศพพันธุ์ตำรวจตรีศิวกรสายบัว
หรือสารวัตรแบงค์นะคะสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่ง
กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่าสารวัตรแบงค์ถูกยิงห้านัดค่ะ
แล้วนัดที่ทำให้ท่านเสียชีวิตเนี่ยก็คือ นัดที่กระสุนเข้าที่แขน
แล้วไปทะลุอกขวานัดนี้ไปโดนตับทำให้เสียเลือดมาก
ซึ่งท่านบอกว่านี่เป็นคดีอุกอาจแล้วยืนยันว่าจะเร่งไล่ล่าตัวมือปืน
ไม่กลัวอิทธิพลใดๆค่ะ โดนทั้งหมดห้านัดนะครับยิงจากด้านข้างด้านด้านขวา แล้วก็นัดที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยเป็นนัดที่ยิงผ่าน ยิงทะลุแขนเข้าเข้าอกด้านด้านขวาแล้วไปไปผ่าไปโดนตับทำลายตับแล้วก็ทำให้เสียเลือดมากไม่ต้องกลัวเรื่องมีอิทธิพลบอกเต็มทำเต็มที่นะครับใครผิดว่าไปความผิดใครสั่งการพยานหลักฐาน ยิ่งถ้าเราได้
มาถ้าไม่ต่อสู้แล้วได้มาเนี่ยมันจะมีการให้การของผู้ต้องหาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อต่อต่อรูปคดีมาก
ไม่ใช่ว่าเราทุกคนสะใจอยากให้วิสามันอยากให้ยิงสะใจมาก
แต่คนที่ขึ้นศาลครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เราจะได้เป็นบรรทัศน์สำหรับชุดจับกลุ่มด้วยไม่อันตราย
แล้วมันผลทางคดีมันมีผลเยอะเราจะเอาคู่บงการเลย
ไม่ต้องมานะใครอิทธิพลที่นี่ไม่มีอิทธิพลครับ
นี่แหละค่ะท่านรองก็มาดูคดีนี้เลยด้วยตัวเองนะคะ
ส่วนอาการของพันธุ์ตำรวจโทวสินพันปีค่ะ
รองผู้กำกับการสองตำรวจทางหลวง
ก็ยังพักอยู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครปฐมนะคะ
ถูกยิงบาดเจ็บที่แขนขวา
แล้วก็ยืนยันบอกตอนเกิดเหตุ
ตำรวจเนี่ยไม่ได้พกปืนเข้าไปนะคะ
เพราะว่าเป็นการได้รับเชิญเข้าไปรับประทานอาหาร
ก็ไม่ได้พกปืนเข้าไปค่ะ
ความสูญเสียนะคะทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
ก็ถือว่าตำรวจเองเนี่ย

วันนี้ร่างของสารวัตรแบงค์ ญาติเนี่ย
นำขึ้นรถตู้ออกจากโรงพยาบาล
ก็ไปตามประเพณีนะคะ
ญาติเองก็ทำพิธีด้วยความโศกเศร้า
พ่อเนี่ยนะคะก็เรียกลูกชายกลับบ้านนะคะ
แล้วร่างก็ถูกนำขบวนเข้ามาจอดที่หน้าสาราสิบเอ็ด
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารที่กรุงเทพนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
จะมีพิธีรดน้ำศพตอนสี่โมงเย็น
แล้วก็ช่วงหกโมงเย็นจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ
จากนั้นก็จะตั้งสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้เป็นคืนแรก
วันที่ แปดถึงสิบ กันยายนมีกำหนดสวดพระอภิธรรม
และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพบ่ายวันที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะ
คือถ้าไปดูประวัติของพันธุ์ตำรวจตรีศิวกร
ที่ชื่อเล่นว่าแบงค์เนี่ยนะคะเพื่อนร่วมรุ่น
นักเรียนเตรียมทหารรุ่น ห้าสิบเอ็ด โรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่น หกสิบ
จะเรียกกันว่าสารวัตรศิวะ หรือว่าสารวัตร
สารวัตรสิวเขาเรียกกันอย่างนี้ คือเหมือน ย่อ มาจาก ชื่อใช่ นะคะ อ๋อเขาอ๋อเรียกแซวกันนะเนาะ อ่าอ่า
เรียนจบบรรจุครั้งแรกปีห้าเจ็ดที่สนสำเสน
แล้วปีห้าเก้าก็ย้ายไปเป็นรองสารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองปราบปราม
ยศร้อยตำรวจโทจนถึงร้อยตำรวจเอก
ปีหกสามเลื่อนยศเป็นพันธ์ตำรวจตรี
ตำแหน่งสารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองปราบราม
แล้วก็ย้ายมาเป็นสารวัตรสถานีตำรวจทางหนึ่งกองทางหลวงหนึ่งกองกำกับการสองค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นตำรวจน้ำดีอีกหนึ่งนายนะคะ

แล้วก็เคยทำคดีสำคัญสำคัญมาแล้วหลายคดีสมัยที่อยู่กองปราบราม
อย่างคดีแก๊งตกพระตุ๋นเหยื่อ

ท่านนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ผล งานท่านด้วยเช่นเดียวกัน ครับครับ อืม
ปีหกห้าก็ไปเป็นหนึ่งในทีมจับกลุ่มแยมธมนพันธ์
อดีตนางเอกพร้อมสามีที่ไปเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์
ตอนนั้นก็ยึดทรัพย์ไปได้กว่าเจ็ดร้อยล้าน
ก็ถือว่าเป็นน้องรักของบิ๊กกล้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเขาทำงานด้วยกันมาตลอดค่ะ
มีลูกสาวกำลังน่ารักเลยค่ะคุณกาย

ต้องจากไปเนี่ยค่ะจากการไปรับประทานอาหารมื้อนี้
โดยที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
แต่ฟังจากที่รองต่อศักดิ์บอกว่าก็อยากพยายามจับเป็นนะให้ได้นะฮะ